เพราะว่าสิทธิชัยหลังจากโชว์ฟอร์มดีนะครับเขาจะมีโอกาสขึ้นสังเวียนอีกครั้งหนึ่งครับ
ไทยรัฐทีวีก็ถ่ายทอดให้ติดตามเหมือนเคยก็ขนนักกีฬาคิกบ็อกซิ่งสุดยอดฝีมือสิบหกคน
จากทั่วทุกมุมโลกมาประชันฝีมือนะครับ
ตอนนี้ฟอร์มอาจจะดรอปไปหน่อยแต่ก็แหมถือว่าเป็นนักสู้ชั้นนำในคิกบ็อกซิ่งนะครับ
แล้วก็นักกีฬาไทยครับสิทธิชัยสิทธิ์สองพี่น้องแรงกิ้งอันดับสี่ในรุ่นนี้
จะได้คืนสังเวียนแล้วก็เจอกับทางไทฟุนออสเคนส์นักสู้ชาวตุรกีดัชนะครับ
แรงกี้อันดับห้าในรุ่นรอติดตามได้นะครับทางไทยรัฐทีวี